คุณผู้ชมคะมีหนุ่มไทยคนนึงเขามีพ่อแม่อุปถัมภ์เป็นชาวดัช
แล้วเขาก็อยากจะตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงก็ออกตามหาเลยไปถึงโรงพยาบาลที่เขาคลอด
ไปถึงทางด้านของสถานที่ที่อุปถัมภ์ก็คือบ้านพักเด็กอ่อนพญาไทย
คือไล่เรียงตามหาแบบนี้อยากจะเจอพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะ
เพราะว่าเขาอยากจะถามว่าทำไมเขาถูกทิ้งเอาไว้ ที่โรงพยาบาลเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีก่อนอืม
เขาอยากจะรู้เหตุผล นายศิวะโกเบิร์สค่ะเป็นหนุ่มไทย วัย ยี่สิบเก้า
พร้อมด้วยพ่อแม่อุปถัมภ์ชาวดัตช์เดินทางไปที่โรงพยาบาลราชบุรี
เพื่อตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะเขารู้ข้อมูลแค่ว่าตัวเขาเนี่ย
ถูกทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ถูกส่งไปที่บ้านพักเด็กอ่อนพญาไท
จากนั้นพ่อแม่อุปถัมภ์นำไปเลี้ยงดูต่อที่ประเทศเนเทอร์แลนด์
นายศิวะบอกว่าพ่อแม่อุปถัมภ์นำเขาไปเลี้ยงตั้งแต่เขาอายุแค่สองขวบแปดเดือน
อยู่ในประเทศเนเทอร์แลนด์พอมีโอกาสเดินทางมาที่เมืองไทย
ก็อยากจะใช้โอกาสนี้ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงค่ะ
คือด้วยความที่สงสัยว่า แม่ของตัวเอง
เป็นใคร แม่รู้สึก
ยังไงนะเวลาที่ เอ่อ เอ่อ จะพูดไงคือณเวลาที่เราปล่อยมาไว้ที่
จะต้องมีครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยว่า

ด้วยความอยากรู้ ข้อมูลที่แท้จริงนะคะก็เลยเดินทางมาประเทศไทยครั้ง
นี้ค่ะเพื่อที่จะติดตามคุณแม่ที่แท้จริงของ
ด้านนายแพทย์ธนบุญประสานนามรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี
ก็บอกว่าเบื้องต้นทางโรงพยาบาลพยายามจะหาข้อมูลย้อนหลัง
ในช่วงปีเกิดของนายศิวะนะคะ
พบว่ามีเด็กที่คลอดที่นั่นสองคน
นามสกุลข้อมูลมันไม่สอดคล้องกันนะคะ
ก็จะสอบถามไปที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทยอีกครั้งว่ามีหลักฐาน
หรือมีหนังสือส่งตัวย้อนหลังไปจากโรงพยาบาลราชบุรียังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่าด้วยข้อมูลที่มีอยู่ค่อนข้างจะสืบค้นได้ยาก

พร้อมทั้งมอบหมายให้นางกมลยาทองต้งนักสังคมสงเคราะห์
โรงพยาบาลราชบุรีเป็นผู้ประสานงาน
ในการติดตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของนายศิวะต่อไป
คือตัวนายศิวะและครอบครัวก็คือพ่อแม่อุปถัมภ์
อยู่ในเมืองไทยไปจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
พ่อแม่อุปถัมภ์น่ารักมากมาด้วยแล้วก็ช่วยด้วยนะ
ช่วยให้ตามหาอยากจะเจอพ่อแม่ที่แท้จริงของนายศิวะนะคะ